ชมบุรีนั้นอันดับห้าของตารางนะครับ

แต่ว่านาทีที่เจ็ดสิบสี่นะครับ

เพราะว่าเป่าจุดโทษไปก่อน

ก็ก่อนหน้านั้นก็พลาดมาแต่ว่าคราวนี้ไม่พลาดนะครับ
จากนั้นนาทีที่เก้าสิบสี่นะครับช่วงทดเจ็บ

ชมบุรีเก็บเพิ่มเป็นสามสิบหกแต้มจากยี่สิบสามนัดนะครับ

ก็ยังอยู่จะรองจ่าฝูงต่อไปนะครับ
ส่วนผลการแข่งขัน คู่อื่นเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ

เมืองทองเกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับขอนแก่นหนึ่งต่อสองนะครับ
แล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ
เกมนี้เมืองทองจะหมดสิทธิ์ใช้งาน
ขณะที่เชียงรายครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะหนองบัวพิชยะสองต่อ
โดยผลงานเกมเยือน ห้า นัดหลังสุดในลีกนะครับ
แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ
โดยนัดนี้ไม่มีนักเตะติดโทษแบนนะครับ
พิธีวัฒนสุขจิตธรรมกุลฟิลิเป้อโมริมแล้วก็เกเดซัน
ก็เป็นตัวทีเด็ดในกองหน้านะครับ
สำหรับคู่นี้นะครับห้าเกมหลังสุดที่พบกันนะครับ
ก็เป็นทางด้านของเมืองทองทำได้ดีกว่าชนะสาม
ส่วนเชียงรายชนะได้สองเกมนะครับ

ทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามอย่างเป็นทางการ
นัดแรกนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ
เกมนี้หากเจ้าถิ่นสามารถเก็บชัยชนะได้
ความพร้อมหมดสิทธิ์ใช้งานธีรศิลป์แดงดา

เดียโกหลุยซานโตแล้วก็อิกซานฟานดี้

ความพร้อมเกมนี้มีปัญหาพอสมควร

ธนาเศษสุจริตที่ติดโทษแบน
รวมถึงปิยชนกดาริสนะครับ

นอกนั้นก็อยู่กันครบนำโดย

แล้วก็วิลเลี่ยมเอ็นริเก้นะครับ
คู่นี้พบกันมาในไทยลีกสิบห้านัด
ปรากฏว่า บี จี ทำได้ดีกว่านะครับ

แล้วก็แพ้ไปสามนัดนะครับ
โปรแกรมอีกสองคู่ในวันนี้
เตะหกโมงเย็นทั้งสองคู่เลยนะครับ

หนีการตกชั้นแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ